ยังต้องตามติดอีกหลายคลัสเตอร์นะฮะ

เมื่อวานทางกรมราชธรรมออกมาเปิดเผยว่า
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกตั้งหกร้อยกว่าราย
แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยหนึ่งรายเป็นผู้ต้องขังนะครับ
ส่วนคลัสเตอร์ของคอนโดที่สมุทรปราการย่านบางปู
คอนโดมีคนติดเชื้อถึงแปดสิบเอ็ดราย
และวันนี้สบคบอกว่าจะแถลงเรื่องนี้ด้วย

ที่ตำรวจสนวังทองหลางเขาไปบุกจับเนี่ยนะคุณผู้ชม
พอจับมาแล้วพอปรากฏว่ามาตรวจ
ติดโควิดหนึ่งคนแล้วตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มอะนะ
ตำรวจสามสิบกว่านายไปปฏิบัติหน้าที่
ไปจับกลุ่มคนหกสิบกว่าคนเนี่ย
กลายเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่เขาห่วงมากเลยนะกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าเจอแล้วหนึ่งคนที่ติดโควิด
แล้วมันจะกระจายมันจะลามไปถึงคนอื่นที่อยู่ในภาพนี้ไหม
ถูกต้องคือมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า

แล้วก็อยู่ในที่ที่คับแคบ
แล้วอยู่กันเยอะเป็นเวลานาน

เอกพบตันประยูนผู้กำกับการสพสนวังทองหลัง
บอกว่าจากการสอบถามกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ก็ทราบว่าในกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการปาร์ตี้ซาวน่าเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีคนติดเชื้อโควิดคนนึง
แล้วส่วนการติดเชื้อคือจะให้ทางสบคเป็นคนแถลง
แต่เรื่องของมาตรการในการดูแลรักษาความสะอาดการแพร่เชื้อในโรงพัก
ตอนนี้ตำรวจก็มีการสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่เอง
พ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดทุกจุดเลย
แล้วต้องไปตรวจหาเชื้อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กว่านายที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีด้วยค่ะ
แล้วที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสนวังทองหลางเนี่ย
คือจริงตำรวจเขาได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนะ
เข็มที่สองหรือว่าโดสที่สองเนี่ยเพิ่งจะฉีดไป
ส่วนจะมีใครติดเชื้อจะต้องกักตัวไหม
อันนี้จะต้องให้ตำรวจทุกนายไปตรวจเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ยื่นฝากขังผู้ต้องหา
ผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนสสองราย
คือนายสุรัตน์จิตพึงธรรมอายุสี่สิบเอ็ดปี
กับนายณทัชพงศ์แสงแก้วอายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นสองคนที่จัดปาร์ตี้ชายรักชาย

มีเพศสัมพันธ์ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดด้วย

เข้าร่วมการชุมนุมทำกิจกรรมที่มีความแออัด
ต่อการแพร่ระบาดและอาจเป็นสาเหตุให้เกิดโควิดได้
การฝากขังมีระยะเวลาสิบสองวันนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง สี่ มิถุนายน
แล้วก็คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
สารอาญาก็พิจารณาและอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาสองคน
เพราะว่าสองคนนี้ที่มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เพราะว่านอกจากเป็นผู้จัดปาร์ตี้แล้ว
ในการเข้าไปจับกลุ่มครั้งนี้นะฮะ
ก็ยังพบยาไอซ์จำนวน ศูนย์จุดแปดสอง กรัมและเข็มฉีดยาอีกสี่เข็ม
เรื่องนี้ก็เลยทำให้สองคนที่เป็นผู้จัด
ต้องโดนคดีเรื่องของยาเสพติดด้วย
ส่วนอีกตั้งเกือบหกสิบคนละคุณ
ก็คือ ห้าสิบเก้า รายร่วมอยู่ในปาร์ตี้
พนักงานสอบสวนก็เอาตัวขึ้นรถสองแถว

มีรถแล้วก็กำลังตำรวจสายตรวจประกบหน้าหลัง

อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ขึ้นรถ

ก็ต้องป้องกันเอาไว้เต็มที่
แล้วก็ยื่นฝากขังรวมถึงฟ้องเป็นจำเลย

ก็คือร่วมชุมนุมกันในที่แออัดฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
กลุ่มผู้ต้องหาที่ให้การรับสารภาพ
ทางสารแขวงพระนครเหนือก็มีคำสั่งพิพากษา
สั่งจำคุกคนละหนึ่งถึงเจ็ดเดือน
แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาท
อันนี้คือแล้วแต่พฤติการของแต่ละคน
ส่วนคนที่ไม่เคยต้องโทษมาก่อน
อันนี้ก็ให้รอลงอาญาเอาไว้สองปีนะคะ
ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคุณ
ที่เขาปฏิเสธคือเจ็ดคน
ตรงนี้เนี่ยตำรวจสนวังทองหลังก็ยื่น

ข้อหาพรบยาเสพติดให้โทษ

คือข้อหาต่างตามความผิดก็ว่ากันไป
แต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องทำโดยเร็วที่สุด
ก็คือการตรวจหาเชื้อกับคนที่ถูกจับกลุ่มเหล่านี้
รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มด้วยนะฮะ
ว่ามีใครจะติดโควิดเพิ่มอีกหรือเปล่า
เพราะมีรายงานออกมาว่าติดแล้วหนึ่งคน

ทีนี้รอนะสบคอาจจะแถลงเรื่องนี้ด้วย
ตอนเที่ยงครึ่งนะฮะประเด็นทั้งของเนี่ย
ซาวน่าชายรักชายกับอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือคอนโดที่สมุทรประการย่านบางปูนะครับ